ไม่รู้ว่าไม้ไปตามแบบว่าตาถลึงหรือเปล่า

บอกต้องเรียกแบบนี้นะคะว่าทะเลเดือดทะเลเดือดปะล่ะคะ
บอกเลยว่าเซ็กซี่แล้วก็แซ่บมากไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนนะคะ
แซ่บแรกเลยนะคะต้องโหวตให้กับสีชุดสุดจี๊ดเนี่ยแหละค่ะสีสวยมากเลยเนาะ
ส้มแสดนะคะขนาดพระอาทิตย์ยังชิดซ้ายไปเลยค่ะ
ส่วนแซ่บต่อมาปล่อยไม่ได้ก็คือดีไซน์ชุดค่ะเว้าสูงมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เอวกิวฟิลลมมากนะคะถ้าเราเห็นแบบนี้โอ้โหตายแล้วค่ะ

ส่วนแซ่บสุดท้ายหนีไม่พ้นค่ะหน้าท้องแบนรา
ไม่รู้ว่าถามพวกเราหรือว่าถามไม้พัทรเดชนะคะ
เอาเป็นว่างานนี้นะคะไม่รู้ว่าโพสต์เสร็จปุ๊บนะคะ
คุณไม้พัทรเดชจะเตรียมไม้เรียวฟาดเลยหรือเปล่า
ฟาดแรงเลยหรือเปล่านะคะต้องรอดูกันต่อไปนะคะ
คือแซ่บทุกลุคจริงนะสำหรับสาวปุ๊กลุ๊กนะคุณผู้ชมนะไม่ธรรมดาจริงเลยใช่ไหมพี่แจ๊ค
ใช่นะคะเรามาอัปเดตดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี้หลายคนก็สนใจเหมือนกันนะคะก็คือข่าวของอาแหลมมริสันค่ะ
อย่างที่ก่อนหน้านี้นะคะเรารายงานข่าวไปว่าอาแหลมเนี่ยคือช็อก
นะคะแล้วก็คือเกิดกระแสติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วนนะคุณผู้ชม
ล่าสุดเลยนะคะคุณแน็ตนัชชาค่ะตามภาพที่เห็นค่ะ
ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะหน้าโรงพยาบาลเลยคุณผู้ชม

แต่ต้องรอดูอาการอีก สองสาม วันว่าจะออกได้หรือเปล่าค่ะ
แน็ตเผยนะคะบอกว่าโดยรวมแล้วคุณพ่อเนี่ยตอบสนองต่อการรักษาดีมาก
รับอาหารได้ดีมากแต่ยังไม่โต้ตอบไม่ได้นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนตัวคิดว่าพ่อสู้มากนะคะและเชื่อว่าต้องฟื้นขึ้นมาแน่นอน
แต่สาเหตุที่คุณพ่อช็อกไปเนี่ยตอนนี้คุณหมอนำเชื้อไปตรวจอีกทีนะคะ

ส่วนเรื่องการย้ายไปรักษาตัวที่กรุงเทพก่อนอันนี้
มีข่าวบอกว่าจะย้ายจากพัทยามากรุงเทพ

แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กับครอบครัวด้วยค่ะ
มาวันนี้หนูรู้สึกว่าหนูมีพลังขึ้นเยอะเลยรู้สึกว่าพ่อนี่แบบสู้มากๆค่ะหนูเชื่อว่าพ่อจะต้องฟื้น

กะว่าจะย้ายค่ะแต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ย้ายแล้วค่ะ
ใช่เพราะว่าก็ ยกครอบครัวมาอยู่นี่เลย
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
ก็ได้รับกำลังใจเยอะมากคนรักพ่อก็เยอะมากเลยค่ะ
ก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของอาแหลมมริสันได้นะคะ